ทีนี้ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่กระบี่

เขาก็มีการล่อซื้อกัน

จนรถขึ้นไปที่เกาะกลางถนน
รถยังสตาร์ทเครื่องอยู่เลยเขากระโดดหนี
และท้ายที่สุดรถอยู่ในสภาพที่ไปตกคูน้ำค่ะ

จากนายปรมินแก้วชูแสง

เป็นชาวตำบลพรุดินนาที่อำเภอคลองท่อม
จังหวัดกระบี่นะคะ นายเอ่อปรมินเนี่ยไม่ยอมให้จับกลุ่ม ครับ
ซึ่งเขาก็ขับรถโตโยต้ารีโวสีบรอนเงินทะเบียนบใบไม้พอพาน สามศูนย์ศูนย์หก
กระบี่ฝ่าวงล้อมของตำรวจตำรวจก็ ขับไล่ ล่านะ ใช่ ขับรถหลบหนี เออ
ทีเนี้ยตัวคนร้ายอะตัดสินใจกระโดดลงจากรถแล้วรถเนี่ย
พุ่งลงข้างทางในคูน้ำริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้า
พื้นที่หมู่เก้าค่ะที่อำเภอเหนือคลองแล้วคนร้ายหนี
พอไปตรวจค้นในรถเท่านั้นแหละค่ะเจอของกลางก็เป็นยาบ้า
อยู่ในห่อตกอยู่ที่พื้นห้องโดยสารฝั่งคนนั่งห่อหนึ่งนะข้างในนั้นพอเปิดดูโอ้โห
ยาบ้าสองพันหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็เจอถุงบรรจุยาไอ
ถุงละหนึ่งกรัมอีกเจ็ดถุงมีชิ้นส่วนมีอุปกรณ์การเสพอีกหนึ่งชิ้น
ตรงช่องกลางของช่องเก็บของกลางรถเนี่ยเจออาวุธปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งกระบอก
เจอกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นรถฝั่งคนขับอีกหนึ่งนัด
ทีนี้ก็ยึดของกลางทั้งหมดเอาไว้นะคะ
แล้วก็บริเวณถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปเจอรองเท้าแตะของคนร้ายเนี่ยนะตกอยู่หนึ่งคู่
ทีนี้ คุณผู้ชมพันตำรวจเอกเกรียงศักดิ์นุ่นเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เนี่ยเปิดเผยนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชุดสืบสวนเขาตามคนร้ายในคดียาเสพติด
จนได้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้คือนายปรมินเนี่ยนะมีพฤติกรรมน่าสงสัย
และเคยมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษมาเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ก็สอบสวนก็ติดตามมาค่ะเพื่อที่จะล่อซื้อยาเสพติด
แล้วก็มีการนัดหมายบอกว่าให้มาเจอใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
ทีนี้นายปรมินก็เดินทางมาตามนัดเลยชุดสืบสวนเขาก็แสดงตัวว่านี่เจ้าหน้าที่นะ
ขอตรวจค้น ปรากฏว่า มีการขับรถประกบรถของนายปรมินที่จอดอยู่ข้างทาง
ทีนี้ตัวนายปรมินขัดขืนสิคะ ขับรถพุ่งแหวกวงล้อมของตำรวจไปเลย ครับ
แล้วก็เสียหลักพุ่งขึ้นไปบนเกาะกลางถนนตอนนั้นเนี่ยเครื่องยนต์ของรถยังติดอยู่เลยนะ
ดับเครื่องปรากฏว่านายปรมินฉวยโอกาสเลยโอ้โหยอมหนีดีกว่ายอมตาย
เปิดประตูกระโดดหนีออกไปกลางถนนแล้วก็วิ่งไปที่ป่าที่ฝั่งตรงข้าม
หายไปในความมืดเลยค่ะ ตอนนี้ตำรวจก็สืบหาผู้ที่ครอบครองรถที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ปรากฏว่าเป็นชื่อแม่ของนายปรมินแล้วก็มีการขอสารจังหวัดกระบี่เนี่ย
อนุมัติออกหมายจับนายปรมินทร์ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
ก็ร่วมกับชุดสืบสวนสพเหนือคลองสพคลองท่อมลงพื้นที่
ตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะแต่คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่
และอีกไม่นานน่าจะได้ตัวคนร้ายรายนี้แน่นอนนะคะ ครับ